ไปดูกับเจ้าสมาชิกใหม่ของเจ้าตัวกินมด
เด็กเล็กเพิ่งจะออกมาเลย

น้องหนูไปเกาะขอบรั้วรอดูกันเลย

เอ้า คุณชนะ
นี่คือหน้าตาของเจ้าตัวกินมดนะครับ

ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีจมูกยาวก็ได้
นี่คือตัวกินมดหรือเราเรียกชะมดใช่ไหม

ชะมดไอ้นี่ไงที่เคยนำเสนอ
กินกาแฟตัวเล็กนะ

อย่าไปเข้าใจผิดกับตัวชะมดนะฮะ

ชะมดน่ะเช็ดแต่อันนี้โปเกมอนไม่ต้องเช็ด
ต้องเช็ด เรียราดเลย
แต่มันคลอดลูกมาแล้วมันน่ารักนะคุณดูสิ
นี่แหละครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าตัวกินมดที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะ
หมายถึงว่าตัวที่มันโตแล้วนะส่วนตัว
ลูกมันก็เกาะอยู่บนหลังของมันอย่างที่เห็น
นี่แหละครับอยู่ที่ไหนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี เขาบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นซุปตาเลยนะ เป็นแบบตัวกินมดซุปตา อืมนักท่อง
เที่ยวที่เขาเดินทางไปที่นั่นไปรอชมความน่ารักของเจ้าลูกตัวกินมดตัวนี้

เขาบอกว่ายังไม่สามารถระบุเพศของมันได้นะครับ

แต่ก็บอกได้ว่ามันเกิดมาจากไผ่อะไรยังไง
ก็คือคุณพ่อของมันชื่อว่าหนูเล็กอายุสามปี
ส่วนคุณแม่ของมันชื่อวิลซันอายุสิบสามปีแม่
คุณพ่อกับคุณแม่อายุห่างกันพอสมควร
เป็นการผสมผสานกันต่างเพศต่างวัย
ส่วนตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีแหละครับ
ก็เฝ้าดูตามใกล้ชิดไม่ห่างเลยนะ
ว่าเผื่อจะมีอะไรขาดตกบกพร่องถ้าเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมา
จะได้เข้าไปช่วยเหลือรักษาพยาบาลได้ทัน
แต่ตอนนี้ก็หลับปุ๋ยอยู่บนหลังของแม่มันแบบนี้แหละครับ
ลักษณะของเจ้าตัวกินมดจมูกมันก็จะยาวแบบนี้คุณผู้ชมครับ
แล้วก็มันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะ
จมูกมันยาวแบบนี้เนี่ยมันไม่มีฟันอะไรครับ

มันใช้จมูกเนี่ยปากก็คือปากของมันคล้ายจมูก
มันคล้ายกับท่อไงมันจะเป็นปากที่มีขนาดเล็ก
แต่มันเป็นท่อยาวเจ้าตัวนี้ก็ใช้ไอ้ท่อยาวนี่แหละครับ
ในการทานมดแล้วก็ปลวกหรือว่าสัตว์ตัวเล็กเป็นอาหาร

กินมดกินแมลงเนี่ยรวมแล้วก็สามหมื่นตัวต่อวัน
ต้องกินเยอะขนาดนั้นนะครับก็ดูตัวมันสิครับมันตัวใหญ่นะกะเอา สิกะ เอา จะ มันมัน นั่งนับ ด้วยไหมคะเนี่ยออกกะ สามหมื่นตัว เลยค่ะ กิน ไป สามตัวแล้วสี่ตัวแล้วอย่างเงี้ยนะ สามพัน ห้าร้อยยี่สิบตัวแล้ว
แล้วพออิ่ม ปริมาณใช่ไหม

น้องใบตองนี่เอ้า

อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคุณลักษณะพิเศษของบ้านเนี่ยนะ

เขาบอกว่ามันสามารถรับกลิ่นได้ดีกว่ามนุษย์

กลิ่นมดกลิ่นแมลงอะเนาะ

ไปไปชมกันได้นะครับที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกับเจ้าสมาชิกใหม่ตัวนี้เป็นเจ้าตัวกินมดเบเบ อืม

คุณน่าจะพาดิฉันไปนะดิฉันไม่เคยเห็นนะ

เข้าใจผิดตัวมดกับตัวชะมด ก็เคยได้ยินอะไรมดมดไง มดมดมด
เหมือนกันคุณต้องพาดิฉันไปเรียนรู้แล้วแหละ
เปิดประสบการณ์เปิดโลกกว้างหน่อย
ไปไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ไม่ต้องทิ้งไว้นั่นนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว

เดี๋ยวไปแย่งมดแย่งแมลงสัตว์ผอมหมด

จะค้อนคุณ ใบตอง สู้ หมด เอา